ที่จังหวัดจังหวัดสมุทรปราการชาวบ้านเขาไปต่อคิว
คือไปกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่มาบอกว่าบัตรคิวหมด
คือบัตรคิวหมดก่อนแจกซะอีกอะ
สุดท้ายชาวบ้านงง เกิดอะไรขึ้น ไปดูค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาเป็นความชุนละมุนท่ามกลางความงุนงง
แล้วคนไปรวมตัวกันอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากหวังจะไปรับคิว
คือไปกันตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อรอรับบัตรคิวในการเข้ารับการฉีดวัคซีน
สุดท้ายมาถูกแจ้งว่าบัตรคิวหมด
อ้าวหมดได้ยังไงอยู่ที่อะไร

หรือหรือว่าระบบหรือว่าอะไร
นำเหตุการณ์นี้มาเผยแพร่นะคะ
อันนี้เป็นจุดฉีดวัคซีนแห่งหนึ่ง
ที่เขาเปิดให้ประชาชนเนี่ยไปเข้ารับการฉีดวัคซีน
ก็จะต้องมีการแจกบัตรคิวอะไรแบบนี้นะ
ชาวบ้านเนี่ยโอ้ยไปกันแต่แต่เช้ามืดเลยอะ

เจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าบัตรคิวหมด
หมดตอนเก้าโมงเช้า
คือจริงเขาบอกว่าจะเริ่มแจกตอนเก้าโมง
แต่ที่มาถึงเวลาแปดโมงห้าสิบคือยังไม่ถึงเก้าโมง หมดแล้ว

จะมีการเนี่ยนะคะแปดโมงห้าสิบบัตรคิวหมดแล้ว

คนที่มายืนรอต่อคิวเป็นจำนวนมากงงสิคะ

ทำไมบัตรคิวหมดก่อนเวลาแจก

เหนื่อยทั้งคนรอเหนื่อยทั้งคนปฏิบัติงานหน้างาน

แล้วเขาบอกว่าจะแจกบัตรคิวตอนเก้าโมงเช้า
สุดท้ายมาแจ้งว่าบัตรคิวหมดตอน แปดโมงห้าสิบ

ยืนรอต้องสองชั่วโมงงงจริงๆค่ะ
เดี๋ยวต้องรอการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่นะคะ

บริหารจัดการจุดฉีดวัคซีนนี่ยังขอด้วยนะ

เพราะว่าถ้าให้คนไปออรอกันแบบนี้